คุณผู้ชมคะจะแชร์อะไรเนี่ยต้องเช็คให้ดีต้องชัวร์ก่อนที่จะแชร์นะ
ไม่งั้นอาจไปนอนคุกอาจเสียค่าปรับหลายแสนได้
คุณจำได้ไหมก่อนหน้านี้ที่เขามีการแชร์กันบอกว่า
ก็ในเมื่อน้ำมันมันแพงเอาไปเติมน้ำเปล่าซะ

ถูกต้องแต่ว่าตอนนี้ล่าสุดรองโจ๊กมีการแถลงข่าวแล้วนะคะ
จับกลุ่มดำเนินคดีกับคนที่แชร์ข่าวมั่วนี้

ที่เป็นต้นเรื่องเนี่ยเขาไม่ใช่คนไทยนะคุณผู้ชม
โดยพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน

ก็แถลงข่าวการดำเนินคดีกับผู้ที่ไม่หวังดี
เว็บไซต์เผยแพร่ข่าวปลอม
เขียนข้อความโจมตีนายกประยุทธ์
ข้อความก็คือบิ๊กตู่ฟิลขาดด่ากราดประชาชน

อย่างโง่วอนประชาชนอย่าเรื่องมาก
อันนี้มันส่งผลกระทบสร้างความเสียหายให้กับรัฐบาล
ทีนี้ตำรวจชุดสืบสวนเขาก็ไปรู้ต้นตอไง
มีนายรัตนเห็งเป็นชาวกัมพูชาเป็นเจ้าของนะ
แล้วก็มีสำนักพิมพ์อยู่ที่กัมพูชา
แนวคิดเขาก็คือต่อต้านรัฐบาลไทย
จากการตรวจสอบประวัติก็พบว่านายรัตนะเข้าออกไทยหลายครั้ง
ผ่านด่านชายแดนคลองลึกที่สะแก้ว
ตำรวจก็เลยรวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับ
ข้อหาก็คือนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ

ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการประสานกับทางการกัมพูชา
จะดำเนินคดีจับกลุ่มผู้ต้องหา
นอกจากนี้ค่ะตำรวจก็ดำเนินคดีกับคนไทยอีก หก คนด้วย
มีการแชร์ข้อมูลข่าวสารจากเว็บนี้
ว่าไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงหรือว่าไม่ได้มีแนวคิดต่อต้าน

ไปเจอโพสต์อย่างนี้ได้ยังไงฮะ

เราเป็นเพื่อนกับเขาไหม ไม่
ไม่ได้เป็นเพื่อน เด้งมาแล้ว ค่ะ

อย่างนั้น
ถึงแม้จะบอกว่าไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงแต่คุณผู้ชมตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคะ
เพื่อไม่ให้คนอื่นเนี่ยเอาเป็นเยี่ยงอย่าง แล้วตำรวจก็เตือนประชาชนต้องมีวิจารณญาณในการเสพในการแชร์ข่าวสารอย่าแชร์มั่ว
คือทางที่ดีดูข่าวดูไทยรัฐทีวีเรากรองข้อมูลมาให้
รวมถึงดูผ่านทางเพจของไทยรัฐก็ได้นะคะ